ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีฉันก็เคยทำบ่อยสิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
โอ้โห คุณสองคนจ๋า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเมื่อกี้

ทั้งพลอยทั้งพี่แจ๊คบอกเลยว่าถ้ากองซีรีส์สิรานีที่รักเขาไม่ปิดกล้องไปนะ
ฉันส่งคุณสองคนไปร่วมแสดงด้วยเลย
อินเนอร์จัดเต็มมากแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ที่กำลังฮอตฮิตเป็นไวรัลก็คือเพลงประกอบซีรีส์
ชื่อเพลงว่าไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
เดี๋ยววันนี้เราได้พูดคุยกันแน่ทั้งนักแต่งเพลงและเจ้าของเสียงร้องเพราะนะคะ
บอกเลยว่ากว่าจะมาเป็นเพลงนี้เส้นทางมันยากเย็นขนาดไหน

ต้อนรับเลยนะคะคุณนิกสเลอปี้และน้องเนยพัสวรรณ

มาแล้วโอ้โหนี่ตัวเป็นๆนะคะ ทั้งคนแต่งเพลงแล้วก็นัก

โอ้โห มีเรื่องปัญหาปรึกษาหัวใจเยอะเลยค่ะคุณนี่ค่ะ
มันใช่เลย

หลายคนเชื่อว่าคุ้นหูกันชื่อนิกสเลอปี้นิกสเลอปี้หน้าตาเป็นยังไง

จ้า รออยู่
มานักต่อนักแล้วร้อยล้านวิวก็เพียบนะฮะ
ส่วนเจ้าของเสียงหวานๆเมื่อสักครู่ก็คือน้องเนยพัสวาน สาวน้อยคนเก่งของ เรา คุณผู้ชม ค่ะ เออก่อนอื่นเลย นี่เป็นเจ้าของบทเพลงร้อยล้านวิวมาหลายเพลงแล้ว ค่ะโอ้สวย อีหลีค่ะ อีหลีค่ะอีหลี ค่ะ อืม สวัสดีค่ะค่ะ
มาคราวนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตน้องเนยเลยไหม
ที่ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ผ่านทางโทรทัศน์ด้วยของไทยรัฐทีวีเรา
เป็นครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางไทยรัฐนะคะ
ที่มอบเกียรติดีๆให้กับน้องเนยนะคะ ใช่ค่ะ
ดีมากคือเราเห็นน้องเนยเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ
สี่ เนาะปีนี้ปุ๊บปั๊บสิบเก้าแล้วแต่ก็เป็นปีที่แบบว่าแข็งแกร่งมากขึ้น
เพิ่มพลังเสียงแบบว่าเต็มที่แล้วก็อารมณ์อินเนอร์มาเต็ม
โดยเฉพาะในเนื้อเพลงนี้ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
มันห่างไกลจากชีวิตจริงเราไหมน้องเนยเราก็ยังเด็กอยู่
สำหรับผลงานเพลงนี้นะคะไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย
ชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วมันไม่มีใครดีไม่มีใครชั่ว
ถ่ายทอดอารมณ์มาเต็มมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะนี่นะคะเรื่องของเสียงร้องมันมีอยู่ท่อนหนึ่งคุณผู้ชมในเนื้อเพลงนี้นะ

มันจะมีท่อนหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าดิฉันฟังแล้วดิฉันคล่องใจ
ไม่รู้จะถามน้องเนยหรือถามคนแต่งเพลงนี้ดี
ตอนแต่งเนี่ยต้องปีนขึ้นไปบนยอดมะพร้าวแล้วร้องเพลงนี้หรือเปล่า

มันสูงแบบว่าโหนไปเลยนะอีหลา

อันนั้นเพลงฝากใบลา

พี่อยากจะฟังอีกสักท่อนอีกสักที

วันนี้เอาจริงนะที่เสียงแหบอยู่ทุกวันนี้
เพราะว่าพยายามร้องเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

คุณนิกสเลอปี้กรุณารับผิดชอบเสียงดิ

ขอดูตัวอย่างที่ถูกต้องจากน้องเนยดีกว่าค่ะ

ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีฉันก็เคยทำบ่อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง

ในใจเพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่
อาจจะชั่วร้ายกว่าคนเลวๆอย่างฉัน
โอเค นี่จะบอกเลยนะคุณผู้ชมถ้าสตูดิโอเราไม่มีหลังคานี่ทะลุไปนู่นแล้วขึ้นฟ้าไปแล้วนะ ค่ะ สูงมากจริงเห็น เห็นทราบมาว่าตอน

ห้องอัดเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยนะ เพราะคุณนิกไม่ปล่อยผ่านง่ายใช่ไหม โอ้ติวเข้ม แน่นอนค่ะ หยุดแล้วหยุดอีกเลยต้องทำอย่างนี้
เสียงต้องเป็นอย่างนี้อารมณ์เพลงต้องเป็นประมาณนี้
ใช่มันตัดกลับมาจากซีรีส์เนาะซีรีส์เรามีด้วยกันหกตอน
น้องเนยชอบตอนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
หนูชอบคุณคุณพี่ธัญญา
ต้องรอดูนะเพราะว่าซีรีส์ของเราซีรานีที่รักเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บลึ่ง

แล้วคนแต่งล่ะคะภูมิใจอยู่บ่ค่ะ
เพลงเฮ่าหน่อยนะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ?
ก็คือมันมันมันภูมิใจมากๆที่แบบว่าหนึ่งคือเราได้ได้มีโอกาสแต่งใช่ไหมครับ

แล้วก็ภูมิใจที่สองสองต่อเลยก็คือน้องสาวเราได้ร้อง
ครับผมมันมันเหมือนเป็นการได้ร่วมทางกันนะครับ

แน่นอนครับผมอยู่ในกำมือของไทยรัฐทีวีแล้วแน่นอน
โอ้ปังมากจริงๆนะคะแต่นิดนึงนะคะบักหลา
ชื่อท้ายมันมันจะมาจากไหนหลายคน

ตอนนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอานามปากกาอะไรของตัวเองครับ

แบบมันแบบมันอร่อยเอ้าเราไม่เคยกินอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยเอาเอาสิ่งที่เราชอบในตอนนั้นมาเป็นนามปากกาเราดีกว่า
มันจะมีทั้งความซ่าความหวานความเปรี้ยวความอะไรต่างๆ

ก็คือเปรียบเสมือนแบบว่าเราแต่งเพลงได้ทั้งเพลงเร็วเพลงช้าเพลงสนุกอะไรประมาณนี้ครับ
เพลงที่เสียงสูงปี๊ดขนาดนี้

ที่แบบว่าให้ร้องเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยให้เสียงสูง
แล้วไม่ได้ร้องที่จะเอาความบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่าร้องเอารางวัลอันนี้

แน่นอนนะคะเป็นคลิปที่แฮชแท็ก
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยใช่ไหม

ไม่ว่าจะเอามาแบบ ประกอบใช่ไหมประกอบคลิปนะครับหนึ่งสองนาที ค่ะ

เชิญชวนทุกคนเลยครับ ตามที่เห็นในตัวอย่างเลยล่ะค่ะ

ใช่แล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว
เราไปฟังเพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

กันเลยค่ะ จัดเต็มโลดจ้า
ฉันก็เป็นแค่เพียงแค่คนคนหนึ่ง
ซึ่งมีลมหายใจ
มีชีวิตเหมือนคนทั่วไป
ฉันก็เคยได้เจอกับรักที่ดี
และรักที่ไม่เธอ
มันผิดมากไหม
ที่ไม่ใช่รักเหมือนใครเขาหวัง
ทางเดินความรักที่ไม่สวยงาม
แต่ใช่ว่าจะมืดดำ
จนไม่เห็นดอกไม้ริมทาง
ทุกคนก็มีเหตุผลที่ต่างตา
ที่ทำอะไรทุกอย่าง
ก็ต่างมีเหตุผลของใจ
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย

ดีฉันก็เคยทำบ่อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง
แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่
อาจจะชั่วร้าย
กว่าคนเลวๆอย่างฉัน อย่าตัด
สินคนที่เลวเพียงครั้งแต่

ว่าแค่งั้นคราวจะดีเลย
ก็ได้ด้วยต่อให้พูด

สวัสดีครับทุกคน